เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาขึ้นไปที่เชียงใหม่ ไปที่อุทยานแห่งชาติป่าแม่แจ่มนะคะ
หลังจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ฝ่ายปกครองมีการตรวจยึดรถแบ็คโฮนะคะ
ภายหลังจากบุกรุกเข้าป่าเพื่อเตรียมพื้นที่ในการปลูกขิง
นี่คือชุดปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะคะ
นำโดยนายวรศักดิ์พานทองในอำเภอกาลยานิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่
รวมกับปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าออกพื้นที่ลาดตระเวนนะคะ
เพื่อเป็นการป้องกันการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ
ซึ่งขณะที่มีการออกตรวจบริเวณพื้นที่เขตบ้านแม่ตะละเหนือหมู่สอง
ตำบลแม่แดดอำเภอกาลยานิวัฒนา ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่แจ่มนะคะ
ปรากฏว่าพบรถแมคโฮค่ะ
แบ็คโฮเนี่ยอยู่ในป่านะคะได้มีการตรวจสอบอยู่บริเวณโดยรอบ
พบว่ารถแบ็คโฮคันนี้เนี่ยมาขยายพื้นที่ถางหญ้าตัดต้นไม้ล้มจำนวนมาก
แล้วก็มีพื้นที่ป่าสงวนได้รับความเสียหายประมาณหนึ่งไร่
เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการตรวจยึดรถแบ็คโฮลเป็นที่เรียบร้อยอะค่ะ
สำหรับการกระทำความผิดดังกล่าวนี้นะคะถือว่ามีความผิดฐานแผ้วถางป่า
ตามพรบป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และตามความผิดพรบป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช จีพี เอส
ซึ่งก็จะมีการส่งสำนวนให้กับพนักงานสอบสวนในพื้นที่
ก่อนเก็บรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป
ทีนี้คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากการบุกรุกป่าจุดนี้แล้วเนี่ย
การทำลายพื้นที่ป่ายังพบว่า
ทางภาคเหนือเองก็มีการทำลายป่าไม้หลายชนิด
การทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการตัดป่า การเผาป่า การเลี้ยงสัตว์เพาะปลูกตั้งถิ่นฐานสร้างบ้านเรือน

ซึ่งล้วนแต่เป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาความแห้งแล้ง
ส่งผลต่อการกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศด้วยนะคะ
และก็ที่สำคัญทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ
จนอุณหภูมิของโลกสูงขึ้น
เกิดภาวะโลกร้อนกลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อันตรายต่อทั้งคนทั้งสัตว์
สิ่งมีชีวิตแล้วก็พืชต่างๆอีกด้วยนะคะ
หันกลับมาร่วมแรงร่วมใจกันในการดูแลผืนป่า
ดูแลต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วก็ลดการตัดไม้ทำลายป่ากันนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ